มันเป็นเรื่องราวฮือฮาที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราธานี
เพราะชาวบ้านเขาไปพบกับเรือโบราณจมอยู่ในน้ำ
ก็เลยจะช่วยกันดึงขึ้นมาเพื่อจะไปไว้ที่วัด
แต่ทำยังไงดึงยังไงก็ดึงขึ้นมาจากน้ำไม่ได้

บรรยากาศบริเวณครองกระแดะนะคะ
ซึ่งเป็นคลองที่กั้นเขตอำเภอตำบลพลายวาด

จังหวัดสุราธานีนะบริเวณตรงนี้นะ
เมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกาของวันที่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านตะบนกระแดดเนี่ยเขาก็มาร่วมแรงร่วมใจกัน
เพื่อที่จะช่วยนำเรือลำหนึ่งขึ้นมาจากน้ำ
เรือลำนี้ค่ะเขาบอกว่าจมอยู่นานเท่าไหร่
ก็ไม่มีใครรู้แต่จากการสันนิษฐานชาวบ้านคาดว่า
น่าจะเป็นเรือโบราณที่จมอยู่
ก่อนที่จะมีการสร้างสะพานนี้ขึ้นมาอีกนะ

เก่าแก่มากเนื่องจากว่าตัวเรือเนี่ย
มีเสาเข็มสะพานไม้ปักอยู่กลางลำเรือ

ไม่รู้ก็เลยสร้างสะพานตรงนี้แล้ว
คือเสาเข็มของสะพานนะคะปักลำเรือตรงกลางอยู่

มันก็ยังเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อกับทะเลได้

ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางสำคัญที่
คนในสมัยก่อนเขาใช้ขนส่งสินค้าในยุคเรือสัญจร

ก็ต้องบอกเลยว่าการขนย้ายเรือลำนี้
ขึ้นมาจากคลองมันก็เลยไม่ใช่เรื่องง่าย
คุณดูสิเนี่ยชาวบ้านชายชะกัน

พยายามช่วยกันหลายรอบนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้านะอืม
ทั้งมือเนี่ยขุดดินข้างที่ทับเรือออกกันนะแล้วก็ใช้แรงดันน้ำช่วยฉีดดินออกจากเรือ
แล้วก็ดึงเรือสุดท้ายก็ไม่สามารถนำเรือขึ้นมาได้อยู่ดีคุณ
จนกระทั่งสิบเอ็ดโมงครึ่งนี่สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ชาวบ้านก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันดึงเรือขึ้นมาอีกครั้ง
โดยใช้เชือกเส้นใหญ่ลากเรือขึ้นมาและสุดท้ายคุณผู้ชมเห็นไหม
ชาวบ้านก็ทำสำเร็จนะคะดึงเรือขึ้นมาได้แบบนี้
ได้อะดูสิ หลังจากนำเรือขึ้นมาได้นะ ครับ
ด้านข้างเห็นไหมเมื่อกี้นะด้านข้างจะมีร่องรอยแตกอะค่ะ
แล้วยิ่งเห็นนะชาวบ้านเขายิ่งมั่นใจเลยว่า
เรือลำนี้ต้องเป็นเรือของบรรพบุรุษในพื้นที่อย่างแน่นอน
หลังจากนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาเรือลำนี้ไปเก็บรักษาไว้ที่วัดพ่วง
อยู่ที่หมู่ห้าตำบลพลายวาดนี่แหละ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการค้นพบที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างฮือฮากันมากเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากที่ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันมานะคะ
เอาจริงนะก็ได้เห็นถึงความสามัคคีของคนในชุมชนนะ
แต่เอางี้ละกันมารวมตัวกันเยอะก็ต้องดูแลกันหน่อยแล้วกัน
ใส่หน้ากงหน้ากากกันหน่อยนะฮะ